ได้มองผืนนาเป็นรองแยกแตกระแหง

ดูสิดินร่อนแตกระแหงนู่นน่ะสัตว์ตายเป็นซากเป็นกระดูกแบบนี้
แสดงว่าขาดน้ำจริงคุณอรัชพรคุณทัศนัย
น่าสงสารมากเลยค่ะคุณคุณแล้วทำไมดวงอาทิตย์คุณวันนี้ก็มาใหญ่โตเหมือนเดิมเลยอะ
บอกแล้วว่าช่วงนี้พระอาทิตย์มันใกล้เส้นศูนย์สูตรใกล้ประเทศไทย
ต้องระวังเพราะไม่งั้นจะโดนแดดแผดเผาตายเป็นเหมือนสัตว์แบบนี้ใช่
แต่ว่าคุณคะคุณคะมันยังมีฝนตกลงมาบ้างให้พอชุ่มฉ่ำแต่ว่าฝนตกเนี่ยมันก็มีอันตรายตามมา
ก็ต้องระวังกันเตือนกันทุกวันแบบนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวเช้านี้ติดตามสภาพอากาศกับดิฉันสุภานีนะคะ
ประเทศไทยเจอกับภาวะอากาศร้อนแล้วก็ภาวะภัยแล้งปีนี้ทางการประกาศชัดเจนเลยนะคะว่าแห้งแล้งไวแล้วก็แล้งนานด้วยนะคะ
ซึ่งกว่าจะมีฝนตกลงมาเนี่ยก็นู่นล่ะค่ะกลางพฤษภาคมไปแล้วเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เราก็ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
แต่ก่อนที่จะไปตรวจสอบสภาพอากาศเราไปตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศกันก่อนนะคะ
สังเกตเห็นนะคุณผู้ชมว่านี่แผนที่ประเทศไทยช่วงของตอนบนของประเทศเนี่ยนะคะ
มีความเข้มของคุณภาพอากาศที่เรียกว่ามีฝุ่นละอองมลพิษเยอะแยะมากมายสังเกตจากสีจะเป็นสีส้มสีแดง
เราไปดูนะคะเช็คจากแอร์วิชัลแล้วทุกวันทุกเช้าต้องมาตรวจสอบกัน
แต่ว่าข้อมูลนี้นะตัวเลขนี้นะก็ส่งผลต่อสุขภาพเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครก็ติดอันดับอยู่ต้นเหมือนกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ
คุณภาพอากาศอยู่ที่ เก้าสิบห้า แม้จะไม่เกินร้อยแต่ว่าก็มีความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดี
ฝุ่นแบบนี้นะมองไม่เห็นแต่อันตรายร้ายจริงคุณผู้ชม
ตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศกันไปแล้วตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างดีกว่านะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาเรื่องของพายุ
ฤดูร้อนออกมาเป็นฉบับที่สองแล้วนะคะที่บอกเอาไว้ว่าประเทศไทยตอนบนเนี่ย
มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ามวลความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่แล้วเป็นทุนเดิม
ประกอบกับมีลมที่พัดความชื้นจากทางภาคใต้จากทางทะเลพัดขึ้นมา
ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองหรือว่าลมพัดแรงรวมไปถึงลูกเห็บตกในหลายพื้นที่
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะลมมันพัดมาแบบนี้มาปะทะกันตรงกลางพื้นที่
ภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลางภาคเหนือจะเจอกันหนักเจอกันเยอะหน่อยนะคะ
เรื่องของลูกเห็บตกแต่ว่าจะเป็นระลอกไป
ช่วงแรกเนี่ยภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยจะเจอกันหน่อยบางจังหวัดเท่านั้น
เดี๋ยวไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะว่าจังหวัดอะไรจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของภาวะจุดนี้มากกว่ากันนะคะ
ตรวจสอบจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
พื้นที่รับมือพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มีนาคม
ภาคเหนือกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรชบูรณ์จะต้องเตรียมรับมือเลยนะคะ
ส่วนภาคอีสานนั้นหลายจังหวัดหน่อยหนองบัวลำพูนครราชศรีมา
อีสานใต้ก็มีศรีสะเกดสุรินบุรีรำอุบลราชธานี
รวมถึงแถวชัยภูมิเลยขอนแก่นด้วย
ส่วนภาคกลางนะคะก็มีกรุงเทพมหานครชัยนาธนครสวรรค์อุทัยธานี
บุรีสระบุรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาช่วงภาคกลางตอนกลางนี้ก็เจอกันเยอะด้วยนะคะ
แล้วก็ภาคตะวันออกนั้นนครนายกสะแก้วปราจีนฉะเชิงเซา
รับมือให้ดีอย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ
หรือว่าจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของพืชผลทางการเกษตรรวมถึง
ถ้าหากว่าอยู่ภายในพื้นที่อาคารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สิ่งปลูกสร้างมันจะล้มพังได้ง่ายนะคะ
เตือนภัยกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นในข่าวเย็นไทยรัฐ
รู้ก่อนร้อนหนาวมาติดตามสภาพอากาศกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณคุปตนันนะคะ
ช่วงเช้าดิฉันสุภานีลากันก่อนสวัสดีค่ะ